เพราะว่าคุณวิโรธลักษณะอดีศรว่าที่สอสอบัญชีรายชื่อพักเก้าไกล

ดาวเคราะห์น้อยค่ะ เออนะฮะอุกาบาทนะใช่ไหม
ตอนแรกเขาบอกว่าเคยคนให้ฉายาอุกาบาท

โอเคไม่เป็นไรจะเป็นอุกาบาทหรือดาวเคราะห์น้อยก็ตาม
แต่เขาออกมาปูดเรื่องใหม่อีกแล้วฮะ

คราวนี้มาปูดเรื่องของใบขับขี่
คุณไม่ต้องไปสอบไม่ต้องไปต่อไม่ต้องไปอบรม
ไม่ต้องทำอะไรเลยรอจ่ายเงินแล้วรับใบสบาย

เมื่อเช้าปูดเรื่องนี้ออกมา
มิจฉาชีพมาหลอกให้ทำใบขับขี่ปลอม

กรมการขนส่งทางบกช่วยตรวจสอบหน่อยนะฮะ

ผมก็เชื่อนะคุณวิโรธบอกผมก็เชื่อนะว่า
พวกนี้เป็นพวกมิจฉาชีพเป็นพวกหลอกลวง
ก็เตือนเลยแต่ว่าก็อยากให้กรมการขนส่งทางบกเนี่ย

อย่าไปหลงเชื่อคนพวกนี้นะครับ

ต่อใบขับขี่หรือรับทำใบขับขี่ออนไลน์

ทีมข่าวของเราเข้าไปส่องในเพจ
รับทำใบขับขี่รถยนต์มอเตอร์ไซค์
บางเพจที่คุณวิโรธแนบลิงก์ออกมาแฉนะฮะ
พบว่ามีการนำแชทไลน์ที่เพจพูดคุยกับลูกค้า
มาโพสต์รีวิวว่าได้ใบขับขี่จริง
โดยลูกค้าต้องส่งเอกสารสำเนาบัตรประชาชน
ด้านหน้าด้านหลังรูปถ่ายหน้าตรงที่อยู่ในการจัดส่ง
ไปให้ทางไลน์พร้อมกับโอนเงินค่าดำเนินการ
ในขั้นแรก หนึ่งพัน จากนั้นรอ สาม วันนะฮะ
ส่วนราคามอเตอร์ไซค์ หนึ่งพันห้าร้อย รถยนต์ สองพันห้าร้อย
รถขนส่งประเภทสอง สามพัน

เดี๋ยวพวกเรามีคนไปสอบให้จ้า

คุณได้ใบมาสบายจ่ายเงินอย่างเดียว
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบครับ
ล่าสุดรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก

ก็คือท่านรองเสกสมอัครพันธ์

ว่าอย่าหลงเชื่อโอนเงินหรือส่งเอกสารส่วนบุคคลไปให้เพจปลอมเหล่านี้เด็ดขาด ค่ะ
ข้อมูลที่คุณวิโรธได้โพสต์เนี่ยกรมการขนส่งทางบกจะ
แจ้งความดำเนินคดีไม่ได้กับคุณวิโรธนะ
กับเพจมิจฉาชีพดังกล่าวต่อไป
จะมีกี่เพจก็ว่ากันไปนะ สิบยี่สิบ เพจ

โดยไม่ต้องไปที่ขนส่งไม่ต้องไปสอบไม่ต้องไปอบรม
ค่าใช้จ่ายตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง หกพัน บาท
มันแพงกว่าอัตราค่าธรรมเนียมของกรมการขนส่งทางบกด้วยซ้ำ
สันนิษฐานไว้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพแน่นอน
ที่ผ่านมากรมการขนส่งทางบกแจ้งความดำเนินคดี
กับเพจมิจฉาชีพเหล่านี้ไปแล้ว สี่ร้อยห้าสิบแปด ราย

ค่ะ แต่แบบนี้มีเยอะมากนะที่ฉันเคยเห็น
เยอะจริง ไม่หลงเขาส่งข้อความหาดิฉันด้วย แต่คุณไม่หลงคนนะ
แล้วทำใบขับขี่ปลอม คุณผู้ชม